คุณผู้ชมที่จะเอาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยมีทั้งที่ชนบุรีทั้งที่ฉะเชิงเศร้า
อย่างที่ชนบุรีเนี่ยเห็นภาพแล้วก็สงสารค่ะ
น้องเนี่ยเป็นน้องวัยสิบสี่ปีเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะคะ
มีน้องสองคนเขาป่วยโควิดแล้วน้องเขาโดนไล่ออกจากชุมชน
ให้มาอยู่ในป้อมตำรวจร้างอาการของน้องตอนนี้เริ่มแน่นหน้าอก
เริ่มหายใจไม่ออกเริ่มท้องเสียแล้วแล้วคุณผู้ชมเห็นข้อความนี้ไหมคะ
นี่คือข้อความที่เด็กสิบสี่น่ะพิมพ์เพื่อต้องการจะขอความช่วยเหลือจากเพจดังในเมืองแปดริ้วนั่นเองนะคะ
เนี่ยเห็นข้อความแล้วเป็นข้อความที่น้องส่งไปช่วยเหลือผ่านทางเพจเรารักแปดริ้ว
หนูกับน้องติดโควิดสิบเก้ายังไม่มีเตียงรักษาเลยแล้วก็บอกชื่อไปแล้วบอกกักตัวอยู่ที่ป้อม
หน้าอบตบางแก้วค่ะก็แจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่รับทราบนะ
ใช่ค่ะแล้วน้องก็บอกเออน้องบอกว่ากลัวอยากได้เตียงเพราะว่าตอนนี้อาการน้องก็คือเริ่มแน่นหน้าอกเหนื่อยท้องเสียทางเพจที่เขาได้รับเรื่องก็คือเพจเรารักแปดริ้วเนี่ยนะคะ ให้กับเพจรับทราบนะ
ก็ต้องประสานไปยังกู้ภัยฉะเชิงเซาให้ไปช่วยน้องวัยสิบสี่แล้วก็น้องวัยสิบปี
นอกจากนี้เนี่ยนะคะมีผู้ป่วยโควิดอีกคนนึงก็คือคุณป้าคุณป้าสมคิดศรีคชาอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
นอนอยู่ในป้อมเหมือนกันนะ ทีนี้ก็เลยต้องมีการประสานนะคะ
ส่งทั้งหมดไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามเป็นโรงพยาบาลสนามบางคล้า
อยู่ในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ศูนย์บางคล้า นี่ตอนที่ไปรับกันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วน้องเล่าให้ฟังนะบอกว่าหนูโดนคนในชุมชนกดดัน
ให้เขาเอาตัวหนูน่ะออกนอกหมู่บ้านเพราะเมื่อวันอังคารน่ะ
แฟนอายุ สามสิบแปด ปีติดโควิดแล้วก็มีรถกู้ภัยรับตัวไปโรงพยาบาล
หลังจากนั้นตัวของน้องแล้วก็ลูกของแฟนก็คือเด็กหญิงวัยสิบขวบเนี่ย
จะรู้ผลพฤติกรรมของคนในชุมชนเนี่ย
เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันกลายเป็นว่ากดดัน
ให้ย้ายน้องวัยสิบสี่แล้วก็สิบขวบออกนอกชุมชน
แล้วตอนนี้ตัวน้องวัยสิบสี่เองก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนในบ้านหนูจะติดเชื้อหรือเปล่า
หนูก็ยอมแยกกักตัวออกมาอยู่ข้างนอกนี่แหละ
อาการตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเอาฟังน้องเล่าอาการหน่อยค่ะ
มีคนอยู่ที่นู่นป่ะ
รู้จักใช่ไหมเป็นอะไรกัน
เป็นแฟนหนูเป็นพ่อน้อง
น้องเป็นลูกเลี้ยงใช่ไหมแล้วทำไมเขาถึงให้รับมาอยู่ที่นี่
เพราะว่าที่บ้านมีเด็กอื่นเยอะที่ไม่เป็น เลยมากัดเจอที่ โอ้เนี่ยค่ะที่
น้องก็บอกกับนักข่าวของเรานะคะ
ทีนี้เราก็สอบถามทางปลัดอบตบางแก้วปลัดสมบัติพิธิยานุวัฒน์นะคะ
ประหลัดบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะอบตได้รับการร้องขอจากผู้ป่วย
พอตรวจว่าเป็นโควิดแล้วเนี่ยอบตก็ลงความเห็นว่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถส่งตัวไปรักษาเพราะว่าเตียงโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามมันเต็ม
ยังไม่พร้อมเรื่องเตียงก็เลยอะจัดพื้นที่ละกัน
เอาตรงไหนล่ะตรงป้อมสายตรวจที่อยู่ใกล้กับอบตนี่แหละ
เป็นที่พักสำหรับรอเตียงว่างของโรงพยาบาลก่อน
บตก็เห็นว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่ที่พร้อม
แล้วเจ้าหน้าที่ใช้กันอยู่เป็นประจำมันไม่ได้เป็นพื้นที่รกร้าง
ไม่ได้เป็นพื้นที่ซุดโทรมเลยแต่การสื่อสารของน้องวัยสิบสี่เนี่ย
อาจจะคลาดเคลื่อนจนเกิดเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา
นี่คือสิ่งที่ประหลัดอบตออกมาชี้แจงนะคะ ครับ
ทีนี้ก็สอบถามทางด้านคุณหมอบ้างค่ะ
นายแพทย์กสิวัฒน์ศรีประดิษฐ์บอกว่ากรณีนี้
ที่น้องต้องมาอยู่ในป้อมร้างเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าจะติดคนในชุมชน
ต้องทำความเข้าใจก่อนนะกับผู้นำชุมชนทุกพื้นที่ในฉะเชิงเซา
ว่ากรณีผู้ป่วยจะมีสามแบบคือเขียวเหลืองแดงถูกไหมคะ
สีเขียวสามารถดูแลตัวเองกักตัวอยู่ที่บ้านได้
ระหว่างที่รอรอโรงพยาบาลสนาม
ส่วนสีเหลืองสีแดงอันนี้โทรสายด่วนของฉะเชิงเซาได้เลย

อันนี้โทรมาได้เลยสำหรับผู้ป่วยสีเหลืองกับสีแดง
จะมีการประสานประสานเรื่องต่างให้ด้วย
อันนี้สสจฉะเชิงเซาก็ต้องไปทำความเข้าใจกับประชาชนนะฮะ

ไปดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคลิปแม่ลูก
แม่ลูกคู่นี้บอกรักกันดูหนูน้อยตัวเล็กคนนี้
นะฮะมีเหมือนผ้าชุบน้ำเย็นประคบศีรษะไว้
และบอกรักแม่และแม่ก็บอกรักหนู
เพราะว่าหนูน้อยคนนี้ติดโควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมฟังดูแล้วก็ดูความน่ารักของหนูน้อย

หนูก็รักแม่

นะ หนูก็รักแม่
ครับ แม่ก็รักหนูนะ

โอ้นี่แหละครับเด็กเริ่มมีไข้แล้วนะฮะ
แล้วผู้เป็นแม่ก็พูดกับลูกนะลูกก็บอกรักแม่นะ
แม่ก็บอกรักหนูนะแล้วก็แม่เสียงสะอื้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพ่อ แม่เนี่ยเป็น พนักงาน โรงงาน แม่ก็ รักหนู นะ
แล้วมีอาการคล้ายโควิดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
มาตรวจปรากฏว่าติดเชื้อทั้งคู่
หมายถึงพ่อแม่นะคะตรวจเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แต่ตอนนั้นยังไม่ตรวจลูกสามขวบ
ที่ตอนนั้นน้องก็เริ่มมีอาการมีไข้สูงแล้ว
เลยมีการถ่ายคลิปนี้ขอความช่วยเหลือผ่านทางโซเชียลมา
คลิปเมื่อกี้นะคือแม่รู้ตัวรู้ผลแล้วว่าติดโควิด
ตัวผู้เป็นพ่อก็รู้ผลแล้วว่าติดโควิด

หมายถึงว่าก็คงติดโควิดสิบเก้าด้วยแหละ
เขาอยู่ด้วยกันเลี้ยงดูเด็กแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้โทรหาหน่วยงานไหนก็ตาม
ไม่มีรถส่งมารับไปตรวจเลย
เด็กชายคนนี้ยังไม่ได้ถูกตรวจหาเชื้อเลย
แม่ก็เลยขอความช่วยเหลือเพราะเป็นห่วงลูกชายนะ
หนูอยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูก

แล้วลูกก็ไม่น่ารอดนะคะ
ลูกหนูมีอาการอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะคือตอนนี้
กำลังไข้ขึ้นเนื่องจากแฟนเป็นไข้ก่อนจนหาย
หนูก็มาเป็นตามแล้วลูกก็มาเป็นติดต่อกัน
พี่เขาได้ช่วยเหลือหนูทุกอย่างจริง
ช่วยช่วยหนู จนแบบ
ลูกหนูนะคะณตอนนี้เพิ่งไปตรวจเมื่อกี้เลย
ได้ไปตรวจโควิดเมื่อกี้นะคะ
ก็คือรอผลนะเพราะว่าน่าจะเย็นนะคะ อืม
ส่วนนี้คือได้ไปโรงพยาบาลทั้งพ่อแม่และลูกแล้วนะฮะ
เห็นแม่กำลังพูดขอบคุณหน่วยงานต่าง
มารับแล้วก็พยายามประสานเตียงของโรงพยาบาลให้
ส่วนลูกเนี่ยคุณโอ้โหแข็งแรงนะฮะยังแข็งแรงดีอยู่
แต่ผลตรวจออกมาแล้วว่าลูกก็ติดโควิดสิบเก้าด้วยเหมือนกัน
ใช่ทีนี้ต้องดูไงว่าเชื้อน้องอยู่ในระดับไหน
ถ้าสมมุติเกิดว่ารุนแรงก็ต้องรักษาที่โรงพยาบาลชนบุรีต่อ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่รุนแรงก็อาจจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลสนามเมืองพัทยา

ตอนที่เจ้าหน้าที่รับตัวไปที่โรงพยาบาลแล้วเหมือนกับเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่
ใช่ก็ต้องย้ำนะบอกว่าครอบครัวนี้เขาขอบคุณนะ
ทางกู้ภัยมูลที่ธรรมรสมีมณีรัฐชมบุรี
แล้วก็กู้ภัยมังกรชนบุรีด้วย
ที่พวกพี่ทุกคนเนี่ยโอ้โหไม่ทิ้งครอบครัวเรา
แล้วก็มารับครอบครัวเรามารับการรักษาที่โรงพยาบาล